เรื่องนี้อุบัติเหตุที่เขาตั้งคำถามกันว่าเดี๋ยวต้องถามคุณบุ๊คเอาไว้และถามคุณผู้ชม
แล้วคิดคำตอบเอาไว้ก่อนหลังดูเสร็จแล้วคิดดูว่าอันเนี้ยเป็นการตั้งใจชนหรือไม่ค่ะครับ
อ่ายังไงคุณ ที่คุณถามไว้เขาตั้งใจชนหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ย โอ้อยู่ ค่ะ อ่านี่ไงมาแล้วเห็นไหมคะ
แรกเขาเหมือนพยายามที่เขาจะออกขวาเสร็จแล้วเขาก็ตีกลับเข้าซ้าย
ซึ่งเอาจริงมอเตอร์ไซคันนี้เขาก็ขับอยู่ชิดเลนซ้ายสุดโดยซึ่งมันถูกต้องนะ
ที่เขาอยู่เลนซ้ายจังหวะนี้ค่ะนี่แหละ
แล้วมอเตอร์ไซค์คนขี่ก็ล้มกลิ้งทั้งรถทั้งคนแบบนั้นนะคะ ครับ

เอาเป็นว่าคือชาวเน็ตบางส่วน
แต่คุณผู้ชมคะลองดูให้ดี
แล้วเขาไปจอดอยู่ด้านหน้า
ทีนี้ก็เลยเข้าใจกันแน่นอนว่า
เขาน่าจะลงมาดูคนขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละค่ะ

คือบางคนก็บอกว่าเขาตั้งใจเฉียวตั้งใจชน
จนล้มเพราะว่าเห็นขับชวัดเฉวียนตั้งแต่แรกแล้ว
มาแซงซ้ายออกขวาเข้าซ้ายอีกทีนะครับ
แต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นจังหวะพอดีหรือเปล่า

จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เขาก็ขับเบี่ยงเพื่อจะหลบรถ
ที่มันจอดอยู่ตรงไหลทาง
การจอดรถไหลทางนั้นก็อันตรายนะ
พอมอเตอร์ไซค์เขาเบี่ยงออกมาได้นิดนึง
ก็เลยเฉียวชนนี่จังหวะนี้เดี๋ยวดูนะฮะ
เขาเบี่ยงเนี่ยเบี่ยงหลบรถคันนี้เห็นไหม

ก็จะตามตัวมารับผิดชอบได้หรือเปล่านะครับ

แล้วก็ถอยรถกลับมาก็มาดูคนเจ็บด้วย
หลายคนก็เลยบอกว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจชนหรือเปล่านั่นเองค่ะ